คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะคะ

บอกว่ามีน้องหมาตัวหนึ่งนะคะ

แล้วก็ไปนั่งรอเจ้าของอยู่ที่ท่า
นั่งรออยู่ที่ท่าน้ำนับเดือนเลย
สุดท้ายแล้วเนี่ยมีสาวใจดีขับเบนท
มารับเจ้าน้องหมาตัวนี้ไปเลี้ยงนะคะ
แล้วก็ตั้งชื่อว่าเจ้าท่าเรือ

คนเดียวที่จะมารับเขาไปเลี้ยงหลายคนแล้ว
นางเลือกขึ้นรถเบนท์บ้านใหญ่

ท่าเรือก็เลือกที่จะกระโดดขึ้นรถเบน

หมาตัวนี้เขาอยู่เป็นบ้างล่ะ

แล้วก็บอกว่าเออเลือกดีแล้ว
แต่เป็นเรื่องราวดีเกิดขึ้นในสังคมนะคะ
ถูก แชร์โดยคนที่ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าธนวันทองปรอน ค่ะ
เป็นภาพของน้องหมาตัวหนึ่งไปนั่งอยู่บนโป๊ะท่าเรือ

บอกว่าเจ้าตูบตัวนี้ตกลงมาจากเรือโยง

นั่งรอเจ้าของอยู่บนโป๊ะท่าเรือพระรามห้านานเป็นเดือน
คนที่รอเรือแล้วก็เห็นน้องหมาตัวนี้เนี่ยก็สงสาร

นั่งเหม่อ ไปนั่ง รอนะคะ นั่ง รอ
เหมือนมองหาเรือที่เคยอยู่อยากเจอเจ้าของเร็ว
ชาวเน็ตก็เลยสงสารแชร์กันไปใน เฟซบุ๊ก นะคะ
นางสาวธนวัลทองปรอน
บอกกับทีมข่าวสายตรวจโซเทียลของเราบอกว่า
ปกติเธอเนี่ยก็จะลงเรือที่โป๊ะนี้ไปทำงานทุกเช้า

ว่าน้องหมาตัวนี้มาจากไหนมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ามันตกมากับเรือโยง

ในวันอังคารผ่านไปวันเดียว
ก็มีรายงานว่าสาวเพชรบุรีคนหนึ่งค่ะ
ขับเบนท์มารับน้องหมาถึงที่ เลย นี่

จากหญิงสาวที่รับอุปการะน้องหมาตัวนี้นะคะ
เธอชื่อว่านางสาวนัทพีริน ปากรเกียรติ หรือคุณเป้

บอกว่าช่วงบ่ายวันอังคารกำลังนั่งเล่นเฟซบุ๊กอยู่
เพื่อนก็แชร์เรื่องน้องหมาตัวนี้
ซึ่งก็คล้ายกับน้องหมาที่ตัวเองเคยเลี้ยงแต่ตายไปแล้ว

ก็เลยสอบถามเลยว่าพิกัดของสุนัขตัวนี้อยู่ตรงไหน
รู้มาว่าอยู่ที่ท่าเรือพระรามห้าฝั่งบางกรวย
วันต่อมาเธอก็เลยตัดสินใจขับรถจากที่ทำงานย่านมหาชัย
มารับไปเลี้ยงเลยนะคะ
ปรากฏว่าพอมาถึงน้องหมาตัวนี้ก็กัดเธอ
แต่เป็นการกัดแบบเล่นกัดแบบงับ
เธอก็เลยประสานกู้ภัยให้ช่วยเหลือหาตะกร่อมาครอบปาก

แต่พอรับขึ้นรถสักพักก็ถอดออกได้
เธอก็เลยตั้งชื่อให้เลยว่าท่าเรือ

เพื่อที่จะระลึกความทรงจำว่าที่มาที่ไปมาอย่างไร

แข็งแรงดีร่าเริงกินอาหารกินน้ำได้ปกติ
เธอบอกว่าคุณเป้เนี่ยบอกว่ารู้สึกถูกชะตามาก

แต่ถ้าหากว่าเจ้าของตัวจริงมาติดต่อขอรับไปเลี้ยงก็ยินดีนะ
เพราะว่าเจ้าของตัวจริงอาจจะผูกพันมากกว่า
แต่เบื้องต้นเธอก็จะเลี้ยงดูอย่างดีไปก่อน

ตรงนั้นและอะไรอย่างเงี้ยไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วปุ๊บ หดหู่ ค่อนข้างหดหู่มากอืม อืมเห็น
การเขาอะนะอย่างนี้วันนี้เราต้องเอาไปให้ได้แน่ๆ

วิธี ถ้าใช้หลายวิธีในการจับ ก็คือเอ่อ ครับ

มันยังใหม่อยู่ โอกัดเลยนะ อืม อ่าอ่าอ่า อ๋อ แต่พอเราได้ขึ้นรถแล้วมันเป็นไง อ่า อ๋อ นั่นน้องกัดน้องกัด กัดกัดค่อนข้างกัดนะ เงื่อมเลยค่ะ กัดค่ะกัด ไม่กัดเลย คนละตัวละ แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเจ้าของจริงๆเข้ามาก็ยินดีคืนให้ค่ะยินดีคืนให้ ครับ

กัด น้องคงตกใจมากกว่าเพราะว่าเหมือนไม่รู้จักไม่เคยเจอมาก่อน กัดจริง
คุ้นมือด้วยอยู่เดินเข้ามาจะจับเขาเขาก็เลยอาจจะตกใจ
แต่พอขึ้นรถไปเปลี่ยนเป็นตัวละตัวไม่ใช่คนละคน นะเปลี่ยนเป็นตัวละตัวเออเป็นตัวละตัว
คือรู้ไงเพราะว่าสุนัขจริงแล้วเขาจะรู้เขาจะจับออร่าได้
คุณเขมมาสอนว่าคนนี้รักเขาหรือว่าคนนี้กลัวเขาหรือว่าคนนี้ไม่ชอบเขา
สุนัขเนี่ยถ้าเห็นว่าต่อให้เป็นคนตัวใหญ่กว่าก็ตาม
ถ้าจับสัมผัสได้ถึงรังสีความกลัวเขาข่มนะ
เพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นสัตว์สีเท้ามีสัญชาตยานเขาก็จะข่มเลย
ใครแสดงท่าทางกลัวเขายิ่งวิ่งไล่เขาสนุกเขาแหละ
แต่ถ้าเกิดใครสัมผัสเขาด้วยความรักเขาก็จะรู้

ส่วนสาวที่เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊กในเรื่องนี้คุณธนวัลก็แชร์ภาพเหมือนกัน
บอกว่าเจ้าท่าเรือมีความสุขแล้วมีคนรับไปดูแลแล้วนะ

ธนวัลก็ยอมรับกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราว่า

จากที่เห็นน้องหมาตัวนี้ไปนั่งอยู่ที่โป๊ะเรือทุกวัน
แต่เธอก็บอกว่ายินดีที่ได้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่
แล้วก็หลังจากเธอมีการโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

มาจากศรีราชาก็มีมาจากที่นู่นที่นี่เยอะเลยนะคะ
แต่พอไปถึงเนี่ยพอใครจะไปรับ
เจ้าท่าเรือก็ไม่ยอมไปด้วยสักที
รายบอกไปรับตั้งหลายครั้งแต่ไม่ยอมขึ้นรถด้วย

แต่ว่าเจ้าท่าเรือเลือกที่จะไปอยู่กับคุณเป้
สาวจากจังหวัดเพชรบุรีคนนี้ค่ะ